ก็แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาฟังเรื่องของคุณโรสลิน

อยู่ที่ไหนกันบ้างใครอยากนับญาติ
ลองนับดูสกลนครสองตายายค่ะ ถูกลอตเตอรี่นี่
รางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาท
มหัศจรรย์สกลนครก็โพสต์ภาพยายลำกับลูกชายนะคะ
ถือลอตเตอรี่หมายเลขห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่งพร้อมข้อความเขียนว่า
โชคดีปีใหม่คุณยายลำยินดีด้วยเด้อ
พี่น้องหนองแวงอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
แล้วก็มีการโพสต์ภาพยายลำกับตาแหวนสองสามีภรรยานี่
ถือลอตเตอรี่ขึ้นโรงพักไปลงบันทึกประจำวันด้วยนะคะ
ก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเยอะเลยจริงสื่อเราก็พยายามจะติดต่อสอบถามรายละเอียดนะ
แต่ยังติดต่อแกไม่ได้ นี่ก็เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ
เขาบอกแล้วว่าทุกคนไม่แก่เกินเรียนและทุกคนก็ไม่แก่เกินรวยด้วยนะคะ
ถูกลอตเตอรี่ตอนท้ายแบบนี้ก็โอเค ดีใจด้วยครับนะฮะ
เอาไปต่อกันที่อุบลราชธานีนะฮะไปดูชาวอีสานกันหน่อยครับ
นางอุไรวันธานนท์อายุสี่สิบแปดปีครับนี่นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
ไปขึ้นโรงพักสว่างวีรวงลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเลย
ว่าดิฉันเนี่ยนะเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงนะครับ
รับทรัพย์ไปหกล้านบาทคือซื้อใบเดียวอะ
คนจะถูกมันก็ถูกอะไม่ต้องไปซื้อแบบสิบสิบใบอะนะ
นะฮะโดยผู้โชคดีเขาบอกว่าก็ทำงานรับจ้างอยู่กรุงเทพ ค่ะ

พอรางวัลออกโอ้โหถูกดีใจมากเลยครับนะฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่จะไปขึ้นเงิน
แต่ว่าขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนกลัวจะหายหายขึ้นมาจะยุ่งเลย
ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่ขอนซี่นครศรีธรรมราช
ที่อำเภอเชียนใหญ่ค่ะนี่ค่ะคุณลุงสมคิดทองเกลี้ยงนะคะ
คุณลุงอายุหกสิบสามปีแล้วแต่หน้าตาสดชื่นเบิกบานแบบนี้นะคะ
คือคุณลุงสมคิตเป็นเจ้าของร้านสมคิดเฟอร์นิเจอร์
สี่แยกบางพระอยู่ริมถนนสายเทียนใหญ่ปากพนังนะคะ
คุณลุงแกก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีเศรษฐีใหม่ส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ถือโชว์แบบนี้นะคะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง
แกบอกว่าโชว์อย่างเดียวไม่ได้ต้องนำไปขึ้นโรงพักด้วย
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่ใบเนี้ย
ไปขึ้นเงินรางวัลทีนี้เราก็ถามคุณลุงสมคิดว่า
เอ๊ะคุณลุงขาเลขนี้คุณลุงได้แต่ใดมาคุณลุงบอกว่า
คือซื้อลอตเตอรี่ใบนี้มาจากแผงลอตเตอรี่เจ้าประจำในตลาดสดเทศบาลตำบลเชียรใหญ่
ตอนซื้อก็ไม่คิดจะถูกนะเพราะซื้อประจำเป็นอาจิน
ซื้อเป็นปกติวิสัยไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
กะว่าสนุกขำใบเดียวเห็นไหม
ใบเดียวก็เสียวได้มีโชคได้เหมือนกันนะ อ่า
ต่อเลยนะคะผู้โชคดีรายต่อไปอยู่เกาะสมุยสุราธานีคนใต้เหมือนกันค่ะ
แต่เป็นนุ่มเขมรคุณเขาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารชื่อครัวชาวบ้านในตำบลเมล็ด
ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปเลยหกล้านบาทค่ะนี่คือนายธิดาสนานะคะ
อายุยี่สิบเก้าปีเขาบอกว่าทำงานในครัวที่ร้านนี้เกือบหกปีแล้ว
ซื้อมาทุกงวดแล้วค่ะแต่ก็ซื้องวดละใบสองใบเฉยนะ
ไม่ได้ซื้อแบบกะเอารวยอะเนาะไม่เคยถูกเลยไม่เคยถูก
แม้แต่เลขท้ายเลขหน้าอะไรไม่มีไม่มีมีครั้งนี้แหละค่ะ
ถูกครั้งแรกครั้งใหญ่เลยตอนที่รู้ตัวว่าถูกรางวัลนะ
เฮลั่นครัวเลยฟังเขาเล่าหน่อยดีกว่า
มันตื่นเต้นก็มันโอ้ยอยู่ใน ครัวทอดผมมันกระโดดเลยครับ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ ก็ทำทอดป้าอยู่ครับ
เพื่อนมาบอกหรือดูเอง มันดูเองครับมัน ลงคนลง
มันเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ผมมันดูครับ แล้วจะเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไปปลูกบ้านให้แม่เขาแล้วก็เลยก็ทำบ้นให้พอด้วยครับ
พอมันเสียไปแล้วครับ ซื้อซื้อบ่อยไหมครับ?
ก็ซื้อบ่อยครับซื้อเป็นใบสองใบ ครับ
แล้วยังไงเราถึงได้ซื้อเลขนี้ครับมีเข้าฝันหรืออะไร
ก็มันไม่ฝันเห็นอะไรแล้วครับมันไป ร้านลอตเตอรี่ก็เห็นเบอร์นี้ก็อยากซื้อ
ก็เอาอันนี้เลยครับ กำลังทอดปลาอยู่เฮลั่นครัว
ไม่รู้ปลากระเด็นไปไหนแล้วนั่นน่ะเอาแสดงความยินดีด้วยนะเขาบอก
ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกแต่ก็ตั้งใจจะทำงานที่ครัวร้านนี้ไปก่อนเนี่ยแหละค่ะ
จนกว่าจะนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน ซึ่งเจ้าของร้านก็พาไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักบ่อผุดแล้ว
แล้วจะพาไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อืมอะยังไม่หมดนะ
ไปดูคุณป้าสังวานกันหน่อยอายุหกสิบสองปีแล้วคุณผู้ชม
เป็นเจ้าของร้านกฤษฎาพันไม้ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับแม้ไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่
รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าขอเป็นข่าวหน่อยเด้อ อืม เออ
เพราะว่าป้าสังวานเนี่ยเป็นเจ้าของต้นหมากเหลืองจำได้ใช่ไหม
คุณเป็นคนเล่าข่าวนี้ดิฉันจำได้ต้นหมากเหลืองอะ มาเป็นเสียง
นาคอะอ๋อใช่ใช่เห็นไหมแล้วให้โชคคุณป้าสังวานคืออย่างน้อยเนี่ย
คุณป้าก็ถูกเลขหน้าแล้วก็เลขท้ายติดต่อกันมาสี่งวดแล้ว โอ้โหสุดยอด
งวดนี้ทั้งคุณป้าทั้งคุณสามีคุณป้าทั้งลูกชายคุณป้า
ต่างได้โชคคือได้เลขท้ายมาแปดหนึ่งนะฮะก็ถือว่าโอเค
ที่สำคัญนะได้มาแปดใบก็หมื่นหกก็โอเค ดูยังไงอะ
ไม่คุณดูยังไงเอาดิฉันอยากรู้จริง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณ
งวดติดเลยนะฉันเลยท่องตลอดเลยไงตาดีได้ตาร้ายเสีย
เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายตาดีก็ได้ใช่ดูดีดีดูดี
นะฮะคุณป้าก็เลยพาครอบครัวมาจุดทูปแล้วกันขอบคุณครับขอบคุณต้น
หมากสีเหลืองอันนี้ที่เป็นเสียงพญานาคให้โชคเต็ม
ป้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บหมากต้นนี้ไว้เพื่อให้โชคกันต่อไป
ไม่คิดจะขายไม่ว่าใครจะให้ราคาเท่าไหร่ป้าก็ไม่ขายแน่นอน
บอกแล้วให้เก็บค่าเข้าชมคนละสิบบาท เนอะรวยเลยอะ
หลังป้าก็บอกบ้างสิ จริง คุณผู้ชมจะบอกว่าคนดวงดีนะ
เอาอะไรมาฉุดมันก็ไม่อยู่จริงจริงเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นี่อืม
พี่สองพาราดอกค่ะแกโพสต์มาเป็นสิบใบถูกทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะคะ
โพสต์ลอตเตอรี่ถือเต็มไม้เต็มมืออย่างกับพัดเลยนะ
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าเฮงปีใหม่ห้าสิบใบ
สองตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลังในคราวเดียวกัน
แต่พี่สองแกไม่ได้บอกว่ารางวัลไหนกี่ใบยังไงเท่าไหร่
แต่เท่าที่มีคุณค่ะคุณก็เห็นอยู่นะเห็นเหมือนที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
เลขหน้าหนึ่งหนึ่งหกเลขท้ายสามตัวหนึ่งสี่ศูนย์
เลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งอีกปึกเนี่ย
ได้เยอะกว่าดิฉันอีกอะรับไปเต็มเลย

เขาไปเอาเลขมาจากไหนกันดิฉันงง
ข่าวดิฉันเลยใช่ไหม
ถูกอีกคน ยังงงอยู่
อะ เหมือนคนนี้โชคจะยังไม่กลับมาไม่รู้ไปเที่ยวไหนเที่ยวปีใหม่หรือเปล่านะคะ
บักเถิงมนศิษย์คำสร้อย

บอกเลขโชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อให้แฟนคลับได้ติดตามกันทุกงวด
แต่สถิติการถูกรางวัลมันลดลงเรื่อย

พี่มนต์สิทธิ์โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่เฉียดรางวัล
ข้อความบอกว่าไม่อยากได้เท่าไหร่นะแบบนี้

เลขหน้า หนึ่งหนึ่งหก เรามี ศูนย์
เลขท้าย หนึ่งสี่ศูนย์ เรามี หนึ่ง
จะบ้าตายจะไปขึ้นเงินที่ไหนล่ะแบบนี้

สถานะของพี่มนต์สิทธิ์เขาบอกว่าเป็นพี่บักเฉียด

ฉันแนะนำพี่มนต์สิทธิ์นะให้เปลี่ยนเพลงที่ร้อง

จากพี่แสนดีใจได้รับจดหมายเป็นลอตเตอรี่ใช่ไหม

ปีหน้าฟ้าใหม่ต้องเอาอีกค่ะต้องถอนอ่า

ให้คุณเล่าข่าวตัวเองว่าคุณเนี่ยไปได้เลขแปดหนึ่งมาได้ยังไง

คือจะเล่าแบบนี้ค่ะภาพมาเลยก็ได้นะคะฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ ถ่ายมาด้วย อันนี้ก่อนนะอันนี้มือดิฉันเอง ตุ่นๆป้อมๆหน่อยนะแต่ว่ามือดิฉันเอง เนี่ยเนี่ยไปจับ ขอภาพเลยคุณถ่ายมาด้วยใช่ไหม นี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เออดิฉันก็ว่าจะถามอยู่ว่านี่มือใคร ไม่เป็นไรค่ะมือคนรวย

ไปเที่ยวหลายที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดอยอ่างค้างไปเที่ยวส่วนนี้ค่ะวัดที่ดิฉันไปได้เลขมา
ชาวบ้านเรียกว่าวัดแม่กำปองนะคะไป

แหละคุณขาที่นี่นะตอนเข้าไปเนี่ยก็ไปจอดรถใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยคนที่เขาเฝ้าวัดเนี่ยแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยบอกว่าให้
ไปไหว้ที่โบสถ์กลางน้ำทีนี้โบสถ์กลางน้ำเนี่ยเด็ก

ตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนตุนต
ข้างนอกมาบอกคุณแม่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเลขแปดหนึ่งนิมิตเห็นเลขแปดหนึ่งอยู่ตรงหน้า ใช่ ตอนก็ไม่กล้าบอกใครนะ เหมือนในนิมิตเราใช่ไหม
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับจากเชียงใหม่ใช่ไหมระหว่าง
ทางเนี่ยก็คือหาซื้อนะแปดหนึ่งไม่มีค่ะแต่มาเจอที่จังหวัดตากไปแวะปั๊มน้ำมันแวะปั๊มน้ำ
มาแล้วคุณแม่บอกว่านี่ไงหกแปดหนึ่งเลขที่ลูกเห็นคุณแม่ก็เลยจัดเลยค่ะสิบห้าใบ สิบห้าใบไปเห็นเชียงใหม่มาได้ที่ตากเหรอ ใช่เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยอันนี้ต้องไหว้พระก่อนนะก่อนที่จะลงไปโบสถ์กลางน้ำก็ต้อง
มีการจุดทูปขอพงขอพรแล้วก็ลงไปที่โบสถ์กลางน้ำ
อยากแนะนำให้ไปนะนอกจากจุดนี้นะจุดที่ดิฉัน
พักเนี่ยคือรีสอร์ทที่แม่กำปองเนี่ยก็ดีนะคะเป็นเนี่ยเนี่ยเอพริลคอตเทจนะคะ
คือดีมากไปแล้วประทับใจอากาศก็ดีคุณสิบสามอง
ศาค่ะ เข้าไปเห็นไหมคะบรรยากาศคือ ประทับใจแล้วอาหารอร่อยมากคุณ ก็เป็นป่าๆ
ค่ะเจ้าของก็ใจดี เหนือสิ่ง
เงินใดคือได้ลอตเตอรี่ที่มันถูก
มานี่แหละ ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคล ใช่
เจอกับตัวเองคงจะไม่เชื่อว่ามันเป็นความ

แล้วนะ อาจจะไม่พอ งวดหน้าเห็นอะไรก็กระ

พบเพื่อนบ้าง ก็เอา

หาว่าเพี้ยนคุณนึกออกมามาบอก